ชาวบ้านสุดทนบอกว่าเจอถนนแบบนี้อีกแล้ว

เนี่ยทำตลอดการแต่ที่นี่เขาบอกไม่แพ้พระราม
ชาวบ้านให้ฉายาว่าถนนเจ็ดชั่วโคตร
สร้างมาแล้วห้าปียังไม่เสร็จเลยนะฮะ
และเชื่อว่าผู้รับเหมาคงทำไม่ทันแน่
เพราะอีกสามเดือนจะต้องส่งมอบโครงการแล้ว
ปรากฏโอ้โหยังทำครึ่งกลางอยู่เลย

เรียกร้องให้หน่วยงานเข้ามาแก้ไขนะครับ

ลองให้เป็นพ่อแม่พี่น้องคุณที่รับอุบัติเหตุบ้าง
แล้วเป็นพวกคุณที่ต้องมาเจ๊งกับธุรกิจบ้าง
พวกเราทนมานานแค่ไหนแล้ว
พวกเราทนมานานแค่ไหนแล้วพี่น้อง

ตัวแทนชาวบ้านตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
รวมตัวกันมาโอ้โหเกือบพันนะคุณ
ประท้วงผู้รับเหมาที่รับผิดชอบทำถนนสาย สามศูนย์หนึ่งสาม สี่แยกปากร่วม
จนถึงถนนสาย สามหนึ่งเก้าหนึ่ง ปลวกแดงระยองระยะทางตรงนี้ สิบสี่ กิโลเมตร
คุณสิบสี่กิโลทำมาห้าปี ยังไม่มีวี่แววจะเสร็จเลย
ชาวบ้านบอกโอ้โหแค่สิบสี่กิโลเท่านี้เอง
ชาวบ้านบอกว่าถนนสร้างมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดใช่ไหม
ต่อสัญญามา สองสาม ครั้งจะสิ้นสุดสัญญาเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้แล้ว
แต่ดูเหมือนว่าโอ้โหมันเสร็จไม่ทันแน่เพราะอีก สามสี่ เดือนนี้เอง
อาจจะมีการขยายสัญญาต่อไปอีกพวกเราเนี่ยทนไม่ได้อีกแล้ว
ถ้าขยายต่อไปอีกก็ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่นะคุณนะ
ร้านค้าริมทางชาวบ้านริมทางต้องทนอยู่กับฝุ่น
มีคนประสบอุบัติเหตุตกหลุมท่อระบายน้ำไม่มีฝาปิด
ตายไปแล้วสามศพนะคุณและบาดเจ็บอีกหลายรายจะต้องให้ตายอีกกี่คน
นี่คุณดูสภาพถนนอันนี้ถ้าฝนไม่ตกก็เป็นฝุ่น
ถ้าไม่เอาน้ำมาฉีดล้างก็เป็นฝุ่นแต่ถ้าฝนตกเมื่อไหร่เป็นหลุม
นอกจากนี้ชาวบ้านบอกได้นำป้ายไปติดไว้ตามหน้าบ้าน
หน้าร้านค้าประกาศให้รู้ชัดเลยได้มีข้อความระบุอย่างเช่น
ผู้หญิงขออภัยนะคุณผู้ชมเขาติดแบบนี้เลย
ผู้หญิงมดลูกพังหมดแล้วผู้ชายเป็นไส้เลื่อนแล้ว
นี่คือคุณภาพชีวิตคนบ่อวินปลวกแดงต้องเจอมาสี่ปี

คือขับแล้วมันก็กระแทกกระแทกกระแทกกระเทือนกระเทือนอยู่อย่างนี้เนอะ
หน่วยงานนั้นบอกไม่เกี่ยวหน่วยงานนี้บอกไม่ใช่
โอ้โหแล้วใครเกี่ยวใครจะช่วยบอกหน่อยเถอะ
ถนนจะได้เสร็จสักทีครับเจ้านาย
ต้องตะโกนแบบนี้ไหมนี่เขาบอกถนนในตำนาน

ฉนนที่ชาวบ้านต้องทนทุกข์ทรมานเอาป้ายมาติด
ทำถนนให้ทีให้เสร็จทีครับเจ้านาย
เรื่องนี้ตัวแทนชาวบ้านดรชัยรัฐเงินท้วมนะฮะ

คือจุดประสงค์เพราะอยากให้ผู้ใหญ่บ้านเมืองเนี่ย

และไม่ต้องการให้มีการขยายสัญญาอีก
ทางออกที่ดีที่สุดคือเปลี่ยนเลย

ส่วนผู้รับเหมารายเดิมหากทำไม่เสร็จแล้วตามสัญญา

ชาวบ้านบอกถ้าไม่เปลี่ยนผู้รับเหมาโอ้ยเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนใครอีกคุณที่อยู่หัวขึ้นไปอีก

ไทยรัฐก็เป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านด้วย

จะได้รู้ว่าทำไมมันถึงล่าช้าห้าปีแล้ว
นะฮะ ใช่ค่ะจะรออีกสามเดือนก็กลัวไงว่ามันก็เสร็จไม่ทันอยู่ดีนะคะ